ส่วนทางด้านของศิษยานุสิตวัดพระธรรมกาย
ที่อยู่บริเวณตลาดกลางคลองหลวงนะครับ
ก็ได้ออกมาแสดงความคิดความเห็น
บอกว่าแม้ว่าพระธรรมชโยจะถูกถอดถอนสมณศักดิ์
ยังคงรักและก็ศรัทธาแล้วก็พร้อมที่จะปกป้องนะครับ
โดยบรรยากาศที่ตลาดกลางคลองหลวง
จุดใกล้ประตูห้าและหกของวัดพระธรรมกาย
เมื่อคืนที่ผ่านมาทีมข่าวของเราก็ลงสำรวจพื้นที่เหมือนกันนะครับ
หลังจากที่ศิษยานุสิตทราบข่าวการถอดถอนสมณศักดิ์
พระเทพยานมหาหมุณีหรือว่าพระชัยบูรณสุธิผล
อดีตเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
ลูกศิษย์ส่วนหนึ่งได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับว่า
แม้พระธรรมชโยจะเป็นเพียงพระชัยบูรณสุธิผลนามเดิม

ก็ไม่ได้ทำให้ความศรัทธาลดน้อยลงแต่อย่างใด
ยังคงจะปักหลักเรียกร้องความเป็นธรรมให้พระธรรมชโยและวัดพระธรรมกายต่อไปครับ
ส่วนบรรยากาศตามด่านตรวจต่างบริเวณรอบวัดพระธรรมกายนะครับ
ยังคงมีการตรวจตราคัดกรองรถที่ผ่านไปผ่านมาในบริเวณนั้น
เน้นการตรวจเฉพาะรถตู้และก็รถโดยสาร
โดยไม่มีเหตุการณ์ผิดปกติแต่อย่างใด
เพราะเรื่องของกรณีรถตู้รถโดยสารมันมีเหตุมา เมื่อวัน เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา เมื่อวาน นี้
ค่ะก็คือมีการไปพบรถตู้อยู่วัดแห่งหนึ่ง
ซึ่งวัดนี้นะคะอยู่ใกล้กับวัดพระธรรมกายสิบคัน
และเขาก็บอกว่านำประชาชนนี้มาร่วมทำบุญเมื่อวานนี้ที่วัดพระธรรมกาย
มีกรณีรถบัสเนี่ยนะที่ขับฝ่าด่านเข้ามาใกล้ประตูเจ็ดนะครับ
ก็ไม่พบทั้งคนขับแล้วก็คนที่นั่งในบัสนะฮะ
เพราะว่ามีพนักงานของรถบัสบอกว่าไปที่วัดอื่น
ส่งคนที่วัดอื่นแล้วไม่ได้มาที่วัดนี้นะครับ
ขณะที่ในช่วงเย็นนะครับพระสงฆ์ศิษยานุสิต
ได้ร่วมกันทำพิธีปล่อยนกซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งเสรีภาพ
เพื่อขอให้รัฐบาลยกเลิกมาตราสี่สิบสี่
ก็ปล่อยกันที่บริเวณตลาดกลางคลองหลวงครับ
หลังจากทำพิธีบูชาข้าวพระในช่วงเช้า
คือสัปดาห์แรกของแต่ละเดือนทางวัดพระธรรมกาย
เขาก็จะมีการจัดพิธีบูชาข้าวเป็นประจำอยู่แล้ว
เจ้าหน้าที่จึงไม่ได้ห้ามปรามอะไรเรื่องของพิธีบูชาข้าวนี้นะครับ
ก็มีกลุ่มศิษยานุสิตเดินทางเข้ามาในพื้นที่จำนวนมาก

ในช่วงนี้มีสามเณรนำจดหมายที่เขียนให้ทหารที่ตั้งด่านอยู่บริเวณนั้น
ให้พาบุตรหลานมาบวชที่วัดพระธรรมกายด้วย
ด้านของพระประหลัดเสกสรรอัตธโมพระสงฆ์แก่
นำคณะศิษยานุสิตที่ตลาดกลางคลองหลวง
ซึ่งคนนี้ก็พระรูปนี้ก็โดนหมายเรียกเหมือนกัน
บอกว่ากิจกรรมนี้เป็นการทำบุญปกติของวัด
การปล่อยนกจากที่ถูกคุมขัง
แสดงถึงความหวังว่าจะถูกปลดปล่อยจากการถูกมาตรา สี่สิบสี่
แล้วก็จะไปรายงานตัวตามหมายเรียกของเจ้าหน้าที่
อันนี้พระประหลัดเสกสรรบอกนะฮะว่าจะไปรายงานตัวนะครับ
ส่วนเรื่องที่ว่าคือไปก็ไปแน่นอนแหละ
ก็วิงวอนว่านี่นี่คือเป็นสิทธิพื้นฐาน
และเราไม่ได้ทำอะไรผิดมากเลยไม่ได้ผิดเลยอะ
แต่เป็นผิดเพราะว่ามันมีมาตรา สิบสี่
จริงแล้วเนี่ยมาตราสิบสี่อย่างที่บอกว่า
มันควรจะใช้ถูกที่ถูกกลุ่มบุคคล
ภาคใต้วันนี้เป็นยังไง
คนเรียกร้องให้ใช้ก็ไม่มีการใช้
กลุ่มบุคคลเช่นกลุ่มโจรกลุ่มอะไรต่าง
ท่านควรจะจัดการอย่างอย่างเต็มที่
กำลังก็ ดูจะ ไม่เข้มงวดเท่ากับ

บอกว่าจะไปรายงานตัวในวันที่ แปด มีนาคมนี้นะฮะ
ก็นอกจากนี้นะคะบริเวณตลาดกลางคลองหลวง

เมื่อวานนี้นะคะนายอนุรักษ์เจนตะวนิษ
หรือว่าฟอร์ดเส้นทางสีแดงไปยังกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดน

หลังจากที่นายอนุรักษ์เป็นหนึ่งในบุคคลที่ถูกห้ามเข้ามาในพื้นที่นี้

เนื่องจากเข้าข่ายเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมือง
และเป็นอดีตแนวร่วมนปช.
แต่ถือว่าการเข้ามาในพื้นที่เป็นการฝ่าฝืนขัดคำสั่งตามมาตรา สี่
เมื่อวานนี้ใส่เสื้อสีขาวมาด้วยสกรีนด้านหน้าเป็นรูปพระสงฆ์
เขียนว่าอย่ารังแก่พระ
ใช่ฮะซึ่งคุณฟอร์ดเส้นทางสีแดงจริงเขาเป็นนักเคลื่อนไหวนะฮะ
แล้วก็เคยร่วมกิจกรรมรณรงค์ไม่รับร่างรัฐธรรมนูลครั้งที่สอง
ทำหน้าที่ติดสติ๊กเกอร์ที่อนุสวรีประชาธิปไตย
แล้วก็เดินบรณรงค์แจกสติ๊กเกอร์ที่ถนนข้าวสาร
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ปีที่แล้ว
เจ้าหน้าที่เลยมองว่าเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมือง

คือกรณีที่ฝ่อเส้นทางสีแดงหรือนายอนุรักษ์

พันธ์ตำรวจเอกทรงศักดิ์รักศักดิ์สกุลรองอธิบดี
เขาก็เปิดเผยออกมาว่าจริงแล้วนายอนุรักษ์

ว่าเป็นบุคคลที่เคยมีประวัติเคลื่อนไหวทางการเมือง
ที่ผ่านมาก็เคยถูกเชิญตัวมาทำข้อตกลง
ว่าจะไม่เข้ามาในพื้นที่เพราะเกรงจะสร้างความวุ่นวาย
ครั้งนี้เป็นการทำความเข้าใจครั้งที่สองแล้ว
โดยได้ทำข้อตกลงก่อนที่จะปล่อยตัวกลับไปนะครับ
คนเข้ามาในพื้นที่ตามประกาศคอสช.
หากพบจะรีบนำตัวมาสอบสวน
และเป็นกลุ่มคนที่เสียประโยชน์
ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังสืบสวนเชิงลึก
และทำการจับตามองอยู่นะครับ

สำหรับคนที่ห้ามเข้ามาในพื้นที่

สำหรับแกนนำศิษยานุสิตกับพระสงฆ์ในขณะนี้รวม เก้าสิบเอ็ด คนนะคะ
รวมทั้งนางสาวสรวรรณสิริสิริสุนขออภัยนะคะสิริสุนทรินหรือว่าป้าเชง
ชื่อไม่คุ้นนะสิ เรียกชื่อเต็มนี่ชื่อไม่คุ้น

เจ้าหน้าที่ออกหมายเรียกแล้วนะคะทราบว่าอยู่ระหว่างประสาน
เพื่อมาพบเจ้าหน้าที่ เก้า มีนาคมนี้นะคะ

ค่ะเพื่อให้ข้อมูลหลังจากที่เขาไปค้นพบพื้นที่ตลาดมะเชง
เป็นพื้นที่ซึ่งอยู่ใกล้กับตลาดคลองหลวงนี่แหละ
แล้วก็เป็นพื้นที่ที่คาดว่าน่าจะเป็นพื้นที่ใหม่
ที่กลุ่มศิษยานุสิตและกลุ่มพระสงฆ์จะย้าย
ฐานการชุมนุมไปอยู่จุดนั้นนะคะ

จำได้ไหมครับวันที่สามมีนาคมมีพระสองรูปแล้วก็เนรอีกเก้ารูป
แล้วก็รวมศิษยานุสิตไปชุมนุมอยู่บริเวณนี้นะครับ
ถ้าบริเวณนี้เขาเรียกชื่อเต็มเขาเรียกว่า
สำนักงานโครงการคลองหลวง ตรงโกดังป้าเชงเนี่ย

เห็นจากภาพนี่จะเห็นเป็นถังสีขาวในนั้นจะมีน้ำหมัก

เพราะว่าก่อนหน้านี้ไปตรวจพบว่าพระรูปหนึ่ง
อ้างว่ามาจากจังหวัดอุบลราชธานี
มีเงินในบัญชีเกือบสิบสามล้านบาท
มีองค์ที่มีเงินในบัญชีอยู่หลักแสนบาทก็มี
รูปที่มีเงินในบัญชีอีกหลักแสนนะครับ
แล้วก็บอกว่าเงินถูกถอนออกวันละเป็นหมื่น
ก็เลยมีข้อสงสัยพบพิรุธเรื่องของการโอนเงิน
ถอนเงินออกหลายครั้งนะครับในวันเดียวเนี่ยนะฮะ

เป็นการบอกมาเบื้องต้นบอกว่าเงินที่ได้ทั้งหมดนี้มาจากการทำบุญนะคะ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ยังไม่ปักใจเชื่อนะคะ

มีการโอนเงินต่อวันหลายหมื่นบาท